ดูเรื่องของการไปขี่รถบนทางเท้ากันหน่อยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วทางเท้า
ให้เท้าของคนเดินไม่ใช่ทางล้อไม่ใช่ล้อของรถจะไปวิ่งบนทางเท้า
แต่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเจอรถจักรยานยนต์วิ่งบนทางเท้าเกือบจะชน
ก็เลยต่อว่าต่อขานไปแต่สิ่งที่ได้กลับมาเป็นแบบนี้ครับ
โอ้โหนี่นะฮะคลิปอาจจะไม่ได้ยาวอะไรเท่าไหร่นัก
แต่ว่าพอจะเดาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้เธอโพสต์เอาไว้บอก
นี่แหละคะ สำนักงานเขตครองเตยที่บอกว่าแทบจะไม่มีผู้ฝ่าฝืน
นี่อยู่ใกล้แยกพระขนงมาสามปีกว่าแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
เทศกิจครองเตยมานับครั้งไม่ถ้วนล่าสุดโดนมอเตอร์ไซค์ขี่บนฟุตบาทตอนสี่ทุ่ม
เกือบจะชนอยู่แล้วกำลังจะเดินเข้าบ้านพอตะโกนต่อว่าไปว่าขับรถบนฟุตบาทแบบนี้ได้ยังไง
คนขับหยุดแล้วเอามีดออกมาขู่ด้วยเหมือนจะแทงนะครับ
ก็เลยถ่ายคลิปไว้ได้แค่บางช่วงบางตอนเท่านั้น นี่คือตอนที่เขาถ่ายคลิป

คุณเฉลิมพลบอกว่านี่ฮะคุณผู้ชมเขาเสนอว่าน่าจะมีการสร้างเสากั้นก็แล้วอะไรก็แล้วแจ้งตำรวจให้มาจัดการก็แล้วแต่เรื่องมัน ก็ไม่มีความคืบหน้าเลย อืม เสนอ ไป เออ เออคือตัวเจ้าของโพสต์เธอบอกว่า เธอถึงขั้นเสนอนะ เดี๋ยวฉันจะเอา งบส่วนตัวเนี่ยเอา ไหมทำเป็นเสากั้นไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเนี่ยตรง ทางเท้าแต่มันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ใช่ คือตัวผู้เสียหายเสนอไปทางหัวหน้าเทศกิจนะ นะฮะแล้วก็แจ้งตำรวจไปแล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้าแจ้งความก็แล้วไม่คืบตามเรื่องก็แล้วแจ้งไปใหม่ก็งงว่าทำไมเรื่องใช่ค่ะ
ไม่คืบเลยนะฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นจริงๆ นะทีมข่าวก็เลยลง ใช่ค่ะ
พื้นที่ไปเลย ใช่แล้วก็ไปคุยกับผู้เสียหายผู้ที่เดือดร้อนด้วยอยากให้ฟังเสียงเธอ

ครับ เราก็ถามว่าเออมันอะไรกันเนี่ยเขาก็ตะโกนมาว่ามึงจะทำไมกูอะไรประมาณนั้นแล้วเราก็แบบเออคุณหนึ่งก่อนขับรถบนทางเท้าผิดแล้วสองขับเร็วมากจะชนกันแล้วยิ่งจะยังไงจะมาหาเรื่องอีกเขาก็คว้า
อาวุธแน่นอนคว้าออกมาจากเอวเขา

มึงจะแทงมึงมึงจะทำไมอะไรประมาณนี้

มันไม่ถูกตั้งแต่แรกแล้วนี่ยังจะมาแทงมาหาเรื่องกันทำร้ายร่างกายกันอีก
เขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่ยอมจะจะพุ่งเข้ามาให้ได้
อยากให้มีการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของอะไรบ้างคะ
แก้ไขเลยคือขอความปลอดภัยให้กับผู้เดินเท้า
ขอทางเท้าให้กับผู้ที่ใช้เท้าเดิน
ไม่ให้มีมอเตอร์ไซค์มาขับเพื่ออะไร

โอเครถมันติดกรุงเทพไปตรงมุมไหนรถก็ติดค่ะ
ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วล่ะ
ยังไงก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าของพื้นที่
ตำรวจกวดขันแล้วก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
เพื่อให้ประชาชนคนเดินทางเท้าเขาปลอดภัยแล้วกัน
ค่ะเนี่ยจริงมันเป็นกฎการจราจรพื้นฐานเลยที่รู้อยู่แล้วค่ะ
ทางเท้ามันขับขี่ไม่ได้นะคะ